อกสั่นขวัญแขวนเพราะว่าเกิดเหตุระเบิดขึ้นในพื้นที่แล้วก็เกิดหลายจุด
เป็นสิบกว่าจุดเลยส่วนใหญ่จะเน้นเสียงดังไม่ได้มีสะเก็ดระเบิด
ถามว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้มีคนเจ็บคนตายไหม
มีผู้บาดเจ็บนะคะเดี๋ยวไปดูวงจรปิดนาทีบึ้มกันหน่อยค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมพอบึ้มมาแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะแรงระเบิดแบบนี้
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุช่วงสักประมาณสี่ทุ่ม
ได้ยินเสียงเป็นเสียงดังคล้ายระเบิดแบบนี้ค่ะ
หลายจุดเลยในพื้นที่ตัวเมืองในเขตเทศบาลนครยะลานะคะ
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็รีบนำกำลังเจ้าหน้าที่
แล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
ทั้งทหารด้วยฝ่ายปกครองเข้าไปตรวจสอบในหลายจุดเลยค่ะ
แล้วก็จากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่เนี่ย
พบว่ามีระเบิดที่ทำงานแล้วมากกว่า สิบสาม จุดนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ไปเจอวัตถุต้องสงสัยสองจุด
ทีนี้พอไปเห็นวัตถุต้องสงสัยเจ้าหน้าที่เขาก็มีการเอาปืน
แรงดันสูงยิงทำลายไปได้หนึ่งลูก
แล้วเหลืออีกลูกนึงที่ยังไม่ทำงานระเบิดด้าน
ซึ่งตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังพยายามที่จะเก็บกู้เนี่ยนะคะ
เสียงมันก็บึ้มมาดังขึ้นเป็นระยะระยะค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีคนได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะ
ชื่อว่านายมนูลอุ่นอกอายุห้าสิบเก้าปี
ได้รับบาดเจ็บจากการถูกสะเก็ดระเบิด
ที่บริเวณแขนข้างซ้ายแล้วก็ขาข้างขวานะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยก็พบเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
บรรจุอยู่ในกระป๋องสเปรย์แล้วก็ต่อท่อเหล็ก
น้ำหนักสักประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กรัม

อย่างที่บอกค่ะเน้นเสียงดังไม่มีสะเก็ดระเบิด

แล้วด้วยแรงอัดที่มันเสียงดังแบบนี้ค่ะ
กะสร้างให้เกิดความปั่นป่วนนะคะ
ลักษณะเนี่ยมันคล้ายกับที่เคยเกิดเหตุระเบิดสองจุด

เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา
ก็คาดว่าคนร้ายเนี่ยน่าจะต้องการสร้างสถานการณ์นะคะ

ทางเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดของตำรวจภูทรจังหวัดยาลา
เก็บกู้วัตถุระเบิดของตำรวจตระเวนชายแดน

ไปตรวจสอบพื้นที่ที่ยังเจอวัตถุต้องสงสัย
ที่จุดถนนพุทธวิถีถนนเฉลิมชัย
ทีนี้เขาต้องมีการปิดเส้นทางเพื่อที่จะเก็บกู้
แล้วก็ตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยที่ตกค้างจากเหตุการณ์เมื่อคืนด้วย
นอกจากนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกว่าจากการตรวจสอบแล้ว
เจ้าหน้าที่เจอเบาะแสน่าจะเป็นการกระทำ

ที่อาศัยช่วงกลางคืนนี่แหละค่ะแอบแฝงเข้ามาแล้วก็มาก่อเหตุ
ส่วนใหญ่ระเบิดที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะคล้ายกับประทัดยักษ์
บางส่วนก็นำวัตถุต้องสงสัยคล้ายวัตถุระเบิดไปวางจุดต่าง
เหมือนกับต้องการที่จะทำลายบรรยากาศ
รวมถึงเรื่องระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ด้วยนะคะ
แล้วก็บางรายงานก็เชื่อว่านี่เป็นการตอบโต้
ของกลุ่มขบวนการเครือขายยาเสพติดในพื้นที่

มีการร่วมกับตำรวจภูทรจังหวัดยาลา
ทลายเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่ได้นะคะ